ตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับเริ่มต้นวันนี้กับเรื่องราวของพายุในบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับพายุนันมาดอ
ลูกนี้นั้นได้เคลื่อนตัวเฉียดบริเวณ
ก็ทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นสูงรวมไปถึงมีฝนตกในหลายจุดเลยทีเดียวล่าสุด

อาจจะต้องเตรียมรับมือติดตามข่าวสารในพื้นที่ด้วยนะครับ

นั้นจะเคลื่อนที่เข้าสู่ประเทศญี่ปุ่น
ด้วยกำลังของโซนร้อน

แน่นอนครับการที่มีพายุลูกนี้ก่อตัวขึ้น

เข้าสู่พายุลูกดังกล่าว

รสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีผลต่อ

เพราะว่าฝนส่วนใหญ่นั้นถูกกักเก็บไว้
แต่ว่าหลังจากพายุลูกนี้ขึ้นไปบริเวณที่ประเทศญี่ปุ่นไปเที่ยวเรียบร้อย
ก็จะทำให้บทบาทของพายุลูกนี้ที่มีผลต่อสถานการณ์ฝนในไทยของเราก็จะลดลงนะครับ

ส่วนใหญ่ยังคงเป็นบริเวณทางตอนบนนะครับอีสานตอนบนภาคเหนือตอนบน

บางจุดบางพื้นที่ที่เป็นแนวปะทะของกระแสลมก็คือจันทบุรีตราดเนี่ยนะครับอาจจะต้องระวังมีฝนตกอยู่นะครับและนี่คือการเปลี่ยน
แปลงของสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปครับทั้งหมดนี้คือจับตาเตือนภัยผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์